วันดีวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ
วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนค่ะขาประจำในแวดวงบันเทิงของเรา

ซึ่งดิฉันจะบอกเป็นตัวเลขไม่ได้เดี๋ยวโดนด่านะคะ

ก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คเช่นเคยด้วยแคปชั่นบอกว่า ค่ะ

โพสต์เมื่อวานแล้วตามด้วยตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลย

ใส่วิจารณญาณในการเสี่ยงนะครับ

พนสูภาษาอีสานแปลว่านะครับทุกคน

ซึ่งตามปกติแล้วพี่มนต์สิทธิ์ก็จะมีแท็กติกนิดนึง
วันออกเนี่ยก็คือจะโพสต์ไปก่อน

อันไหนเลขจริงเลขหลอกเนอะที่พี่แกซื้อเนี่ย
เพราะว่าซื้อเป็นลอตเตอรี่ชุด
เยอะทีเดียว อุดหนุนรัฐบาลกันไปนะคะ

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะด้วยเขาเรียกอะไรความเชื่อของเขา

มีแหวนพญานาคาราชค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งถามไปถามมาเขาบอกว่าเป็นความบังเอิญ
คือเขาเป็นคนชอบทำบุญแล้วก็เป็นสายมู

แล้วปรากฏว่าเขาก็แบบบูชาแล้วก็ปังด้วย

ของแหวนวงนี้นะคุณผู้ชมขอไหว้ด้วยนะคะ
ไปฟังก่อนเลยค่ะ นี่ เก่งไปทำบุญที่ไหนหรืออะไร
จะมีใครโดนใจอะไรหลายอย่างครับ
อย่างเช่นแบบพญานาคที่อยู่ก็อยากจะ
อยากจะบูชาขึ้นมาก็มาหรือว่าแหวนที่อยู่ก็มีคนให้เอง
บ้านใหม่ครับไอ้ตัวออฟฟิศที่ช้าเนี่ยก็มีขุดบ่อพญานาคด้วยนะ
จริงแต่เช่าพญานาคไว้แล้วด้วยคือเราเอาทุกสายเลยนะ
นะจริงนะคือ คือประทัดจะชอบจุดบูชา สายมูนะที่แท้ทรู
พระพรม มันจะมีพระพรมที่คอหงหาดใหญ่ไปทุกเคย
เคยได้สามตัวก็คือได้สามตัวเลยคือจุดปุ๊บแล้วก็ได้สามตัว
แล้วก็สามตัวนั้นเลยเวลาไปปุ๊บก็จะขอพรท่านแล้วก็จะ
จะจุดประทัดก็จะได้เลขมาหาดใหญ่สงขลาครับสงขลา จากประสบการณ์
ของเราคือตรงหมดเลย เคยใช่ตรงหมดเลย เคยได้สามตัว
ป๊ะป๊ะป๊ะป๊ะป๊ะเลย ปัวเลย นะคะ จะ ตีตั๋วไปหาดใหญ่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะทันแล้ว
ค่ะก็เล่าให้ฟังก็เป็นพระพรมตรงคอหงนะคะ
ก็จริงแล้วมีคนต่างชาติชาวมาเลเซียมาไหว้แล้วขอบูชากัน
แล้วก็เวลาจุดประทัดคุณผู้ชมมันจะมีตัวเลขที่เวลาเราซื้อมา
ตรงประทัดนะคะก็แล้วแต่ความเชื่อบางทีก็สองหลักบางทีก็สามหลัก
แต่คุณเก่งนี่เขาบอกว่าถูกตลอดเลยนะคะ
แล้วได้บ่อยด้วยเลขสามหลักเนาะ บุญใครบุญมันก็ละกันเรื่อง วิจารณญาณเนาะ